ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่อุกอาจมากนะฮะ
ต้องบอกว่าคนร้ายเนี่ยมันทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังนะครับ
ทำให้ตำรวจเขาต้องซวยเอ้ยเขาต้องวุ่นวายไปด้วยค่ะนะฮะ
เพราะว่าไปปล้นบ้านของชาวบ้านก็ต้องไล่จับกันวุ่นแล้วอืม
ไปปล้นบ่อนนะฮะค่ะต้องไปไล่จับเจ้าของบ่อนอีก
ไล่จับบ่อนอีกนะครับ นี่ฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
ที่มีคนยืนยันชัดเจนแน่นอนแม้แต่ไอ้คนปล้นมันก็ยืนยันตัวมันเอง ค่ะ
ว่าผมเข้าไปปล้นบ่อนฮะเพราะผมถูกโกง
ตอนแรกเห็นข่าวนี้ยังสงสัยนะว่าคนไปก่อเหตุผิดกฎหมายในสถานที่ที่มันผิดกฎหมายอยู่แล้วอะ
เจ้าของสถานที่เจ้าของบ่อนจะไปแจ้งความไหมเออตำรวจผมเปิดบ่อน
คนร้ายมาปล้นผมอย่างนี้อย่างนี้ผมถือว่าผมเป็นผู้เสียหาย
เป็นเจ้าทุกข์ ปรากฏว่าบ่อนนี้ยังหาไม่เจออยู่นะ ค่ะ
นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ปล้นบ่อนนะครับซึ่งบอกว่าเป็นการบุกปล้นบ่อนไฮโลย่านสายไหมสะพานใหม่
เป็นบ่อนขนาดใหญ่แล้วคนร้ายได้เงินไปเยอะเลยนะครับ
คนร้ายที่อยู่ในภาพชื่อว่าเสือดุสิตนี่นะเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากเมื่อสองวันที่ผ่านมา
ตามรายงานข่าวนะบอกว่าในเสือเนี่ยเข้าไปเล่นพนันไฮโลที่บ่อนเฮียต่อต่อเต่านะครับ
ย่านสะพานใหม่แล้วก็เสียเงินไปสี่แสนอืมจากนั้นในเสือคนนี้จับได้ว่าอ้าว
เจ้ามูลเล่นโกงก็แค้นกลับไปบ้านไปเอาปืนแล้วก็พาพวกมาอีกสี่คน
กลับมาที่บ่อนแล้วก็มาปล้นเงินคืนค่ะเป็นเงินจากการพนันที่เสียไปนั่นแหละ
แล้วในเสือดุสิตก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊คที่ชื่อเสือดุสิตเลย
โพสต์ข้อความบอกว่าชีวิตผมไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ผมแค่ไปเอาเงินคืนก็ต้องตามที่ผมครอบครัวผมไม่เกี่ยว
ราหน้าผมไว้เลยผมเด็กสายไหมเงินแค่นี้ท่านไม่สะดุ้งหรอก
ก็คิดซะว่าทำบุญนี่ประมาณว่าข้าเนี่ยไปเอาไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวข้า ค่ะ
นี่นะครับหลังจากเรื่องนี้เผยแพร่ไปโอ้โห นอกจากผู้คนจะวิพากษ์วิจารณ์แล้ว
ตำรวจในท้องที่นะฮะก็ต้องไล่กันแล้วครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการปล้นเงินไง
แต่มันปล้นเงินในบ่อนพนันนะครับทั้งเรื่องของบ่อนเปิดได้ยังไง
เงินแบบนี้มันเป็นยังไงนะครับแล้วไปปล้นอย่างนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายหรือไม่แบบไหนยังไงนะครับ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนภูมิกับการสอนอบางเขนเจ้าของท้องที่
ออกมาให้ข้อมูลถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าหลังจากเกิดกรณีนี้ขึ้น
ทางตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจสอบพื้นที่สะพานใหม่เลยเพราะว่าบ่อนไฮโลตามที่ระบุคือบ่อนย่านสายไหมสะพานใหม่นะครับ
ไม่พบบ่อนพนันในพื้นที่ เจอแต่ห้องเปล่าตามพิกัดที่เขาปักหมุดเอาไว้
ซึ่งอยู่ในซอยพหลโยธินห้าสิบ ท่านภูมิกับการสอนอบางเขนบอกว่าไม่มีบ่อนพนันนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปเจอแต่ห้องเปล่านะฮะอยู่ในซอยประหลโยธินห้าสิบแต่ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปตามตัวในเสือดุสิตมาให้ได้
จะได้กระจ่างชัดว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเอามาสอบปากคำหน่อยไปปล้นที่ไหนยังไงบ่อนไหนอะไรยังไง
จะได้ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนและทางญาติของในเสือก็ประสานนำตัวเข้ามอบตัวนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นณขณะนี้ท่านภูมิกับการสอนอบางเขนพันตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนบอกว่า
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะดำเนินคดีกับในเสือดุสิตข้อหาอะไรบ้าง
จะเป็นเหตุชิงทรัพย์หรือจะปล้นทรัพย์ ส่วนบ่อนการพนันหากพบว่ามีการเปิดบ่อนลักลอบเล่นพนันจริง
ก็ต้องเรียกเจ้าของสถานที่มาดำเนินคดีเช่นกัน
แต่ท่านบอกว่าส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วในพื้นที่สะพานใหม่ไม่พบบ่อนพนันนะฮะ
ใช่ค่ะบอกว่าเป็นห้องเปล่า
รายงานข่าวแจ้งว่าล่าสุดนะครับชุดสืบสวนสอนอบางเขนคุมตัวได้แล้วนะครับเสือดุสิต
ชื่อจริงชื่อนายสำริทริมเถื่อนอายุสามสิบสามปีกับพวกอีกคนนึง
ชื่อนายวัชระมากจงดีหรือนายโจ๊กอายุยี่สิบสองปี
เป็นบุคคลที่ปรากฏในภาพนะฮะนำตัวมาสอบปากคำแล้ว
ในเสือกับในโจ๊กได้เข้าไปเล่นพนันในบ่อนดังกล่าวจริง
เขาบอกว่าไปเมื่อยี่สิบสามสิงหาคมบ่อนนี้เป็นบ่อนที่มีการแอบลักลอบเปิด
ให้ชาวบ้านเล่นได้สองสามวันแล้วทั้งสองคนก็เสียเงินไปสองหมื่นบาท
แล้วมีคนในบ่อนมาสะกิดบอกในเสือบอกเฮ้ยเลิกเล่นเถอะ
บ่อนนี้มันเขย่าบังคับลูกเต่าได้ ในเสือก็เลยรู้ตัวว่าถูกโกง
ก็เลยโมโหโวยวายขึ้นแล้วคนคุมบ่อนก็กรูเข้ามาจะจับตัวจะมาหา
ก็เลยชักปืนขึ้นมาบอกว่าเป็นปืนบีบีกันชักขึ้นมาข่มขู่คนในบ่อนให้เอาเงินคืน
ก็ตามที่เห็นในภาพเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้มาปล้นตอนนั้นคือเขาชักปืนมาตอนนั้นเลย
แล้วทางบ่อนก็เลยมาคุยมาเจรจาตกลงกันแล้วก็คืนเงินให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด เสือบอกเข้าใจผิด
เสือไม่ทันแล้วแหละเนี่ยนะเสือบอกว่าเสือไม่ได้ปล้น
ก็แค่ไปเล่นพนันจริงแต่ถูกโกงก็ทวงเงินคืนแค่นั้นเอง
ทำไปก็เพราะความโมโหค่ะพอรู้ว่าตัวเองถูกโกง
ก็พูดคุยทำความเข้าใจกับทางบ่อนเรียบร้อยแล้ว
เสือบอกว่าเสือไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะบานปลายไปใหญ่โตขนาดนี้
ส่วนที่โพสต์ลงเฟซบุ๊คของตัวเองที่ใช้ชื่อว่าเสือดุสิต ก็เสือไปโพสต์เนี่ย
ที่บอกว่ามาทวงเงินคืน ถ้าเกิดจะมีอะไรให้มาตามที่ตัวเอง
ต้องไปตามที่ครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่โมโห
เพราะมีคนไปทวงเงินกับแฟนเสือว่าเล่นเสียแล้ว
ทวงเงินคืนกับบ่อนได้ยังไงเสือก็เลยโพสต์ไปด้วยความโมโห
เพราะมีคนมาทวงเงินกับแฟนเฉยเลยอ๋อเนี่ยค่ะก็บ่อนนี้เขาบอกว่าอยู่ด้านหลัง
ห้างแห่งหนึ่งนะคะสาขาสะพานใหม่ซอยผนโยธินห้าสิบ
แยกหนึ่งเขตบางเขนเจ้าของชื่อตัวย่อต่อเต่า
นายต่อเต่ากับนายกอไก่แต่ตำรวจบอกว่าไม่มีตรวจสอบแล้ว
ณขณะนี้เท่าที่ฟังนะถ้าผิดถูกยังไงพี่ตำรวจก็ชี้แจงได้นะครับ
แต่เท่าที่ดูเนี่ยคือหนึ่งเรื่องของในเสือไม่ได้ปล้นค่ะ
เข้าไปเล่นในบ่อนแล้วก็เคลียร์เงินกันไม่ลงตัว
เพราะว่าถูกโกงก็ได้เงินคืนเรียบร้อยถือว่าจบค่ะบ่อนไปตรวจแล้วไม่มี
แล้วเรื่องก็จบเลยเหรอ ก็ไม่มีเจอแต่ห้องเปล่าเพราะมันเป็นบ่อนวิ่ง
ถ้าตามที่ในเสือบอกเนี่ยเปิดได้สองสามวัน
ตามข้อมูลแหล่งข่าวบอกเปิดได้สองสามวันแสดงว่าไม่ได้เป็นบ่อนถาวรที่เปิดกันเป็นกิจจาลักษณะ
พวกนี้มันวิ่งไปเปิดวิ่งไปเปิดที่ไหนก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของไม่รู้ว่าบ่อนใครมาแอบเปิดอะไรยังไง
ใครเล่นบ้างยังไม่รู้เลยเนี่ย แล้วตัวย่อที่ออกมาก็ตามได้อยู่แล้ว
ตัวย่อมีตัวเต็มก็ต้องมี มันมันได้แต่ตัวย่อคุณเขียนมาสอน ตัวย่อมีตัวเต็มก็ต้องตามมา
งั้นก็จบจบเรื่องเลยเหรอไม่ไม่ดำเนินคดีอะไรเลยด้วยเหรอ